พาไปเที่ยวดีกว่า ที่หนึ่งนะครับไปดูความฮือฮากันหน่อยที่จังหวัดนครราชสีมาที่นั่นนะครับ ดีค่ะไปไหน
ผมพาไปเที่ยวอย่างเดียวไม่พอพาไปดูเรื่องที่เขาฮือฮา
เพราะว่าเขาเจอกับวัตถุโบราณเศษซากประหลักผักพังอะไรบางอย่าง
ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นของบรรพบุรุษในยุคสมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมา
ไปดูกันหน่อยฮะนี่เลยเจอกันที่เนี่ยครับ
ที่บ้านตลิ่งชันหมู่ที่เก้าตำบลจะเข้หินอำเภอ คอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา

นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ไปเจอเข้าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ที่หมู่บ้านจราเข้หินนี่แหละฮะโอ้ยพบกับวัตถุโบราณเยอะแยะมากมาย
เจอกับอะไรมีภาชนะคล้ายฉลอมสภาพสมบูรณ์หนึ่งชิ้น
มีภาชนะสำหรับใส่สิ่งของสภาพสมบูรณ์อีกหนึ่งชิ้น
แล้วก็หม้อดินเผาลักษณะแตกบินออกมาเนี่ยตามภาพเลย อีกชิ้นหนึ่ง แบบนี้เลย
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังพบกับหินที่มีรูปร่างที่มันแบบแหลมอารมณ์คล้ายกับ ขวาน
เหมือนอาวุธใช่ไหม เหมือนอาวุธคือมันแหลมอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นใบขวานเหมือนเป็นใบมีดอะไรเนี่ยที่เป็นอุปกรณ์สำหรับการกรีดการสับการเฉือน
เขาก็เชื่อว่าเป็นของโบราณแน่ซึ่งก็ต้องไปถามคนนี้นะครับก็คือคุณสมพงศ์สารวัลชาวบ้านผู้ขุดพบวัตถุโบราณ
ก็เล่าว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาตนเองไปตรวจแปลงมันสับปะหลังของพ่อตา
เพื่อที่จะกำจัดวัชพืชแต่ว่าช่วงนั้นฝนตกหนักไงน้ำมันก็เลยไหลหลากชะล้างหน้าดินจนกลายเป็นร่องน้ำ
ตนเองก็สังเกตพบวัตถุบางอย่างอยู่บริเวณร่องน้ำร่องน้ำมันซัดซัดซัดไปดินมันก็หายหายไป
แล้วก็ไปเจอกับวัตถุที่มันอยู่ใต้ดิน ที่แปลงมันสำปะหลังแห่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ นะแปลก
พอไปเจอกับวัตถุแปลกเข้ามาก็ไปขุดเลยขุดก็พบว่าเป็นวัตถุโบราณลักษณะที่มันแตกหักบางชิ้นยังดูสมบูรณ์แบบเลยนะ
ไปตรวจสอบในพื้นที่ก็พบว่าโดยรอบนะครับมีเศษภาชนะแตกหักกระจายอยู่จำนวนมากไม่ได้เจอแค่ตรงร่องน้ำอย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้
เจอหลายจุดในพื้นที่แปลงมันสำปะหลังแห่งนี้นะครับ ทำยังไงอะทีนี้ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปไง ค่ะ
ก็เลยทำการถ่ายภาพแล้วก็ส่งไปให้คนที่รู้จักช่วยตรวจสอบให้หน่อยแล้วก็ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่สิบจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่เขาก็มาดูแล้วก็คาดว่าจะเป็นวัตถุโบราณที่มีอายุกว่าหลายร้อยปี ทีนี้ล่ะครับก็เป็นเรื่องละสิ ว้าว
เอาละยังไงซะเตรียมที่จะตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่ามันมีอายุกี่ปีเป็นของในยุคไหนสมัยไหนมีที่มาที่ไปอย่างไร
เพื่ออะไรรู้ไหมเขาจะได้เก็บเอาไว้แล้วก็ไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คน ตรวจสอบ
ค่ะเรียกว่าเนี่ยทรัพย์ในดินสินในน้ำในดินมันก็จะมีวัตถุโบราณมีของแปลกแบบนี้ให้เราได้ศึกษาประวัติความเป็นมาด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะได้เห็นว่าโอ้กว่ามันจะมีวันนี้เนี่ยวิวัฒนาการมันเป็นยังไงกันบ้าง
คือเป็นการเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นเองเนาะ